น้ำหม่ำของเราค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ

โอ้โหคุณผู้ชมรักษาตัวล่าสุดเนี่ยค่ะกลับมาแล้วค่ะ
แล้วออกงานครั้งแรกเลยแฮปปี้มีความสุขมาก
เพราะว่าเป็นงานแสดงที่พี่หม่ำแกรักด้วยนะคะ
แกก็อัปเดตนะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งโอ้โห ตอนที่แบบว่าอยู่บ้านเนี่ยหูแทบชาเออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่มดภรรยาสุธิรักบนทุกวัน
บ่นอะไรอะ เขารักไง บ่นกินยาหน่อย ไปฟังเสียงแน่จ้า

จริงๆตอนตอนนั้นเองมันใจหายยังไงบ้าง มันมันดุ้งห้าซี่เลยมันมันเป็น

เรากินยาแก้อักเสบไปรอให้มันคืนตัวของมัน

ก็เดินเหินสะดวกกระโดดได้ปกติแล้ว
แค่นั้นแหละ โอ้ยทุกเรื่องเรื่องเก่าก็ขุดมาบ่น
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องซี่โครงซี่โครง ไม่

คนที่ล้มในห้องน้ำ

ผมเตือนเตือนเตือนผมก็จะลื่นหลายครั้งนะ
ไม่ควรล็อกห้องน้ำด้วยนะ ผมว่าบางที ป๊อกไปเรียบร้อยนะ อ้าวพอเว้าเป็นภาษาอีสาน ขันบ่มีเมียนั่นมันจมหลายเออขันเมียอยู่นี่บ่เว้าอีหยังจักคำบ่พูดอีหยังจักเถื่อเออถ้าเบิ่งเด้อ จังไดล่ะ
แต่ก็มีเมียอยู่ใกล้ดีกว่าเผื่อเป็นอะไรลมเป็นแรงขึ้นมาดูแลกันทันเนาะ
โครงหักไปเนี่ยเมียก็ดูแลก็ช่วยทั้งนั้นแหละ